มาดูโครงการบ้านประชารัฐกันบ้างนะครับ
หลายคนถ่ายถามกันมากว่าอยากจะเข้าร่วมโครงการนี้

เพราะว่าโครงการนี้ดูเหมือนกับว่าจะเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย
สามารถจะจับจองเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยได้ด้วยตนเองนะครับ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมธนาคารออมสินนั้นเตรียมที่จะเสนอเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคอรมอ เร็วๆนี้นะครับ
เพื่อที่จะเสนอตัวเลขกรอบวงเงินในการที่จะปล่อยกู้มูลค่า หกหมื่น ล้านบาท
และมีการปรับเงื่อนไขเพื่อให้ผู้มีรายได้น้อยนั้นสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้มากขึ้นครับ
ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้นะครับ
จะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี พิจารณาโครงการบ้านประชารัฐ ที่จะปล่อยสินเชื่อให้กับผู้มีรายได้น้อย
วงเงินรวมทั้งสิ้น หกหมื่น ล้านบาท จากธนาคาร สาม แห่ง
คาดว่าจะช่วยให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยได้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ราย
ปล่อยกู้เฉลี่ยรายละ หนึ่ง ล้านบาท นอกจากนี้ยังจะปล่อยกู้สำหรับซ่อมแซม
หรือปลูกบ้านบนที่ดินของตัวเอง หรือซื้อบ้านมือสองและบ้านใหม่ไม่เกินรายละหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ
ส่วนอัตราดอกเบี้ยจะคิดแบบขั้นบันไดเฉลี่ยไม่เกินร้อยละ สามถึงสี่ ระยะเวลา หก ปี
ต่ำกว่าปัจจุบันอัตราดอกเบี้ยในตลาดโดยจะปล่อยสินเชื่อบ้านให้กับรายย่อยโดยตรง
เพื่อบรรเทาภาระให้กับผู้มีรายได้น้อยนะครับสามารถชำระค่างวดได้มากยิ่งขึ้น
ส่วนเงื่อนไขการปล่อยกู้นั้นก็จะดูจากความสามารถในการชำระหนี้
จากเดิมครับกำหนดอัตราสัดส่วนหนี้ต่อรายได้เนี่ยไม่เกินร้อยละสามสิบสามก็ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็นร้อย
ไม่เกินตัวเลขนี้เพื่อให้กับผู้มีรายได้น้อยนั้นสามารถที่จะมีเงื่อนไขในการกู้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
รวมทั้งไม่จำกัดเงินเดือนขั้นต่ำว่าต้องมีตัวเลขเท่าไหร่
ที่สำคัญครับจะต้องสามารถผ่อนจ่ายได้ในราคา เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทต่อเดือน
ในวงเงินที่จะซื้อบ้านนะครับบ้านหนึ่งหลังนั้นไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาท กินระยะเวลายาวนาน สามสิบ ปีครับ
นี่คือนโยบายโครงการบ้านประชารัฐ และเงื่อนไขในเบื้องต้นที่ให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ